อย่างเต็มที่นะครับ ผมสองคนได้เข้าไปรับฟังการบรรยายสรุป
ภารกิจต่างๆในเบื้องต้นนะครับ ยังไม่ได้คุยในเรื่องของนโยบาย
ที่เป็นรูปธรรมเพราะว่าเราจะรอพระท่านนายกรัฐมนตรี อ่า
ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาภายในสัปดาห์นี้
สัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้ หลังจากนั้นก็จะขับเคลื่อน
อย่างเต็มรูปแบบนะครับ การแต่งตั้งที่ปรึกษาเลขานุการ
คณะทำงานต่างๆการมอบหมายงานให้กับรัฐมนตรีช่วย
นะครับ ก็จะเกิดขึ้นทันทีหลังจากที่การแถลงนโยบายผ่านไปเรียบร้อย
อย่างไรก็ตามการทำงาน ระหว่างผมกับรัฐมนตรีช่วย
ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขและ ผู้บริหารกระทรวงทุกท่าน
ก็จะทำงานในรูปแบบของการบูรณาการร่วมกัน ทำงานโดยที่ไม่ได้มีพรรค
ไม่ได้มีพวก มีแต่เรื่องของบ้านเมือง มีแต่เรื่องของ ความสาธารณสุข
นะครับปากท้องที่ดีขึ้นของพี่น้องประชาชน
มั่นใจว่าเราจะทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดี
นโยบายต่างๆไม่ว่าจะเป็นนโยบายของทาง พรรคของผมเองพรรคของท่าน
รัฐมนตรีช่วยพรรคร่วมรัฐบาล หรือพรรคฝ่ายค้านนะครับ ถ้าเป็นนโยบาย
ในทุกๆเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองครับ
เรื่องกัญชานะครับถ้า เราเร่งรัดให้มาเป็นยาหลักของประเทศได้
อยู่ในระบบประกันสุขภาพเป็น ยาที่สามารถจ่ายได้
ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงได้นะครับภายใต้การ แนะนำของแพทย์ นะครับ
ก็มีความมั่นใจว่าจะลดค่าใช้จ่าย นะครับลดภาระต่างๆของรัฐ
แล้วก็ทำให้ผู้ที่ต้องได้รับบริการจริงๆนะครับได้รับได้ได้ได้รับการดูแลอย่างเต็มที่
ก็ไปให้ไกลที่สุด นะครับ ทีออฟก็ต้องได้สามร้อยหลา
สิ่งที่ท่านวางไว้ใจที่สุดนี่คือพรรคบัญชีดารา เอา
ก้าวก้าวแรกก่อน ขอ upswing ก่อน แปลแปลเป็นภาษากัญชาด้วยค่ะ ก็จะ
ตรงไหนที่เป็นคอขวดที่เป็นอุปสรรค ก็ถ้าอยู่ภาย